เพราะว่าวันนี้ครบรอบ สี่ร้อย ปี การจากไปของกวีเอกโลกอย่างวิลเลียมเชคสเปียร์ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานการประพันธ์กวีเอกของโลกอย่างวิลเลียมเชคสเปียร์ค่ะ
โดยถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ในอังกฤษ
เนื่องในวาระครบรอบ สี่ร้อย ปีการเสียชีวิตของวิลเลียมเชคสเปียร์นะคะ
ซึ่งนอกจากชุดสวยที่เห็นแล้วก็ยังมีการจัดแสดงของสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิต
แล้วก็ผลงานของวิลเลียมเช็คสเปียร์ด้วยค่ะ
ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่เหล่านักแสดงชื่อดังเขาจัดทำขึ้น
เพื่อรำลึกถึงความอัจฉริยะด้านวรรณกรรมของวิลเลียมเช็คสเปียร์ค่ะ
โดยภายในแอปพลิเคชันนี้นอกจากจะมีบทกวีของเชคสเปียร์ให้ได้อ่านแล้วก็ศึกษาแล้ว
ผู้ใช้ยังจะได้ชมวีดีโอการอ่านบทกวีของเหล่านักแสดง
ด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างจากการที่พวกเขาอ่านกวีเชคสเปียร์ให้ฟังต่อหน้าเลยล่ะค่ะ
วิลเลียมเช็คสเปียร์ถือเป็นกวีคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลก
โดยเขาเกิดในอังกฤษช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบหก นะคะ
ผลงานของเขาได้รับความนิยมอย่างมาก
แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อวิเคราะห์บริบททางการเมือง
แล้วก็วัฒนธรรมในช่วงยุคทองของอังกฤษด้วยค่ะ